ที่นนทบุรีทำใจดีนะคะ
ข่าวนี้บีบหัวใจเหลือเกินอีกแล้วค่ะ ครับ
ชีวิตพ่ออายุแปดสิบสี่แม่เจ็ดสิบสองลูกชายสามสิบ
ติดโควิดยกบ้านอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งค่ะ
ทีนี้พยายามติดต่อไปหลายที่นะคะเพื่อที่จะไปรับการรักษา

พ่อเนี่ยวัดออกซิเจนได้ในเลือดเนี่ยนะ แปดสิบสี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายคนที่เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาลูกชายเนี่ยก็คือ
แม่วัย เจ็ดสิบสอง ปีคลิปนี้เชิญค่ะ

เป็นลูกชายที่อยู่กับพ่อกับแม่ในคอนโดนี่แหละ
ชื่อว่าพระเด็จวัยสามสิบสี่ปีนะคะ
แล้วเสียงปลายสายก็คือพี่สาว
พี่สาวพยายามบอกน้องชายบอกว่า
ให้จับตัวแม่แล้วเขย่าดูก็คือไม่เชื่อว่าแม่จะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
แล้วน้องชายก็บอกว่าจับแล้วแม่ไม่ขยับ
คือทำทุกอย่างแล้วเห็นไหมได้ยินเสียงไหมคะ
สุดท้ายเรื่องจริงค่ะ คือคุณยายเสียชีวิตนะคะ คุณยายเสียชีวิตคาคอนโดค่ะ
เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม

คุณจารุวัลซึ่งเป็นนิติของคอนโด
ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าห้องนี้ก็คือคอนโดมิเนียมห้องนี้
เขาอาศัยอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกทั้งหมดป่วยมาแล้วสามวัน
แต่ตอนที่ป่วยตอนนั้นคือยังไม่ได้ตรวจนะคะว่าติดโควิด
เพราะหาที่ตรวจไม่ได้คราวนี้ทำไง
บวกก็คือติดโควิดทั้งสามคนเลยค่ะ
ทั้งหมดทำไงคะกักตัวอยู่ที่ห้องทันทีค่ะ
นิติบอกว่าก็กลัวไงว่าเดี๋ยวจะแพร่เชื้อ
เพราะว่าที่คอนโดแห่งนี้มีทั้งหมด๑๕๐ยูนิต๑๕๐ห้อง
ก็เลยพยายามติดต่อไปที่โรงพยาบาลให้มารับทั้งหมดไปรักษาหน่อย
แต่ไม่มีโรงพยาบาลหรือที่ใดตอบรับเลยนะคะ
กระทั่งลูกชายอันนี้นิติบอกนะคะ
พาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอที่วัชิระพยาบาล
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ไม่รับการรักษา
คุณตามีอาการไข้ไอและเหนื่อยหอบอย่างหนัก
ตอนนั้นลูกชายบอกว่าวัดออกซิเจนในเลือดของคุณพ่อ

คนปกติเนี่ยคือต้อง เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า แต่ตอนนั้นลดลงเหลือครึ่งหนึ่งค่ะ
หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมคือคุณตาคุณยายเนี่ย
เป็นคนที่ขายของอยู่ในวัดสร้อยทอง
ทางนิติก็รู้ว่าพระมหาภัยวันรู้จักกับคุณตาคุณยาย
นิติก็เลยแจ้งไปที่คุณพระมหาภัยวันนะฮะ
พอพระมหาภัยวันทราบข่าวก็เลยประสานไปที่มูลนิธิกระจกเงา
ให้ช่วยนำถังออกซิเจนมามอบให้กับครอบครัวนี้หนึ่งถัง
เพื่อช่วยบรรเทาอาการหอบของคุณตา
กระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือคลิปเมื่อสักครู่
ที่เราได้เห็นเป็นช่วงเวลาที่คุณยายท่านเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าลูกชายก็คือคุณพระเด็จเนี่ยโทรมาแจ้งนิติข้างล่างบอกว่า
แม่เสียแล้วนะ แม่เสียแล้ว

พร้อมกับ ให้นำตัวคุณตาแล้วตัวเขาเองก็คือลูกชายเนี่ย
ไปรักษาตัวหน่อยนะคะนิติก็พยายามประสานให้
สุดท้ายแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมคุณตารวมถึงตัวคุณพระเด็จเนี่ย
ก็ถูกรับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบางบัวทองหนึ่งนะคะ
แล้วก็ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงคุณตา
แล้วก็ลูกชายไปส่งที่โรงพยาบาลปรากฏว่า
อีกหนึ่งคลิปค่ะที่ทำหลายคนเนี่ย
คือน้ำตานองแก้มเลยนะคะและเป็นคลิปที่สะเทือนใจมาก
พี่ชายก็คือลูกชายอีกคนหนึ่งของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ยังไม่ทราบข่าวเลยนะคะว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
กำลังจะมาดูอาการแม่เพิ่งจะมารู้ตอนนี้ค่ะ
ว่าแม่เสียชีวิตแล้วดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
ไม่รู้ เออผมเอาอาหารมาให้ผมกินไม่ได้ไม่รู้จะได้อาอามาดำเนินการนะได้ไหมพรุ่งนี้ อามาช่วยได้ไหมพรุ่งนี้
ครับเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผม เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเผาเนี่ยเนี่ย เนี่ย ช่วยมาช่วยผมหน่อยเจอกระดูกอะจะเอายังไง
คือท่านโทษนะคะเหมือนสติสตังค์ไปแล้วอะ

ใช่คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอะค่ะ
คิดด้วยว่าคุณแม่จะจากไปเร็วขนาดนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องนำศพคุณยายนะคะ
ชาปนกิจศพทันที